ชั่วโมงที่ทุกคนรอคอยนะครับคู่เอกนำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐครับการันตีความมันโดยปั๊มน้ำลัคกี้โปรนะครับเอาละครับขวามือผมนี่โอ้โหแชมป์ระดับแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบอ้อมน้อยเลยนะครับ

เพื่อความสูสีนะครับเพราะเราเก่งกว่า

มุมน้ำเงินบอกผมแล้วว่ายกแรกที่ซัดเลยนะครับ
กับการทรรณะดนตรีอยู่เบิกชุมพลอินตะยทและก็ชายุทธ์คำนาเรศครับ
กับฝ่ายน้ำเงินหมัดสิงคำรามจู่โจม

ตายเขาคือสิงห์สุริยาศักดิ์ชัยโชติ
มาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สามครับ
กรรมการธนดลอยู่เบิกชุมพลอินตยศ

โบวี่ สี่สิบเก้า ครับ สามเสียงเอกฉันท์ครับ
ครับมวยคู่เอกของเราวันนี้นะครับฝ่ายแดงพญาหลวงฟุกบะหมี่เกี๊ยว
ชื่ออนุสรพลเยี่ยมอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ชกมาแล้ว เก้าสิบห้า ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบห้า ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง เสมอ ห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรมะกอกสิทธิ์ดาบไหมที่เวทีมวยสยามออมน้อยครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินสิงห์สุริยาศักดิ์ชัยโชธหรือทีเด็ดเก้าเก้า
ชื่อกิติพงศ์ทองดี อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ชกมาแล้ว แปดสิบเก้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบแปด ครั้ง แพ้ ยี่สิบเก้า ครั้ง และเสมอ สอง ครั้งครับ
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนขุนศึกเอกบางไซที่เวทีมวยรังสิตครับ
ต้องบอกว่าประสบการณ์การผ่านมวยนี่ไม่ธรรมดาทั้งคู่นะพี่ชัยนะ
ครับพญาหลวงนี่กล้องนครบานสิบหมื่นอะไรก็เจอหมดแล้ว
ขณะที่สิงห์สุริยานี่ธนนชัยทวีศักดิ์เล็กบุ้ยเสี่ยวป้อก็เจอมาแล้ว
ไม่ธรรมดาทั้งคู่เลยครับแต่ว่าสิงห์สุริยานี่หายไปพักหนึ่งนะครับ
กลับมาเคลื่อนไหวได้ห้าไฟต์ละชนะหนึ่งชนะสี่แพ้หนึ่งครับอะความสดใสตามซ่านะครับ

แฟนมวยตู้นี่ถ้าจำกันได้นะครับ
สิงสุริยาเคยชกกับชาติชายเกียรติยงยุทธ์
โหวันนั้น นับ สักสาม

โอ้โ ห หัดกันนับ เลยครับคนละนับคนละนับนี่ได้คู่ดูเดือดเลยครับ
ชกกับชาติชายเกียรติยงยุทธ์ห้านับเลยนะครับมุมน้ำเงินครับ
นั่นหมายความว่าการันตีความดุเดือดแน่นอน
แล้วก็วันนี้เขาบอกกับผมนะครับว่า
กะว่าเปิดเกมแต่ยกแรกเลยครับ

เพราะว่าไฟล์ที่ผ่านมานี่โชว์ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ ครับ
วันนั้นบอกว่าวางแผนผิดไปหน่อยครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับวันนี้

รายนี้ไม่ต้องสืบครับกรรมการน้ำดีคนหนึ่งของราชดำเนิน
มุมแดงมีเสียแก้วนะครับ

ร้านอาหารริมน้ำสะพานพระรามสี่ครับ
บอกว่าเป็นแฟนจากศึกยอดมวยไทยรัฐอาจจะมีส่วนลดก็ได้ครับ มวยคู่เอกของเรานะครับโอ้โหวันนี้เป็นมวยดิ

แฟนมวยนี่พลาดไม่ได้เลยหนักๆแรงๆทั้งนั้น
ส่วนน้ำเงินครับมีเคนธรรมราชเลยครับแม่

ให้การสนับสนุนติดตามยกที่หนึ่ง น่าจะน็อกอาจจะนับอาจจะแตกก็ได้นะคู่นี้ถ้าฟังจาก
บรรดาเซียนมวยบอกอาวุธหนักแรงทั้งคู่เลยนะแดงพญาหลวงน้ำเงินสิงห์สุริยา
คุณเห็นถอดมงคลไหม อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะตอนนี้เข้าสู่วงการมวยของเราเยอะนะ ใคร
ดรชัยรัตน์จำนงการหรือว่าดรแก้วนะนี่เจ้าของริเวอร์ไวท์พระรามสี่นะ

มันเป็นสิ่งที่ดีนะอาจจะเป็นการพักผ่อนด้วยนะ
เชียร์มวยสนุกสนานมันเลือดลมสูบฉีดดี
ใช่มันตื่นเต้นบ้างไงมีการตื่นเต้นคึกคัก

นี่ดูเกมนะ รุ่นใหญ่ ใส่กันสนุกแน่นอน
น้ำเงินมาใหญ่กว่าสองปอนด์ด้วยวันนี้ร้อยสี่สิบสี่แดงร้อย
เอาไป ฝ่ายแดงถือว่ารุ่นพี่ต่อให้รุ่นน้องไปสองปอนด์เพื่อความเหมาะสม
มาว่าหัวด้วงมา มันจะเน้นเลย

อายุยังน้อยนะฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
ตัวใหญ่ก็จริงแต่อายุอย่างน้อย
สูงกว่านี้สักสิบเซนยี่สิบเซนนี่ฝรั่งนี่มาได้เลย

กับมวยคู่นี้มีสิทธิ์ไม่ครบยก

ให้ชมกันจนจบสี่คู่นะนะว่า

มันอยู่ที่ว่าคู่นี้จะครบยกหรือเปล่า
ขยับขวาทั้งคู่เน้นที่หมัด

เจ้าพญาหลวง

เจอแข้งซ้ายเจอแข้งซ้าย
ถ้าชิงดำเข้าไปโดนตีนนี้เข้าไปลิเกเลิกเลย
ความเก๋าเกมจัดจ้านเนี่ยอยู่
ที่พญาหลวงหรือพญามดดูดิ
ไม่ต้องสอนแล้วอะพี่เลี้ยงนี่ไม่ต้องสอนแล้ว
ก็จะมีทีมชอห้าพยัคฆ์โดยเสียพัดเสียพัดเสียหลวงตอนนี้มาอยู่ที่มุมนี่
พัดหลวงเกียรติแก้วโอ้มาเยอะเลย ดรแก้วดรแก้วหรือว่าดรชัยรัตน์จำ
เมืองกาญจน์เจ้าของไว้พระรามสี่ใหญ่โตมากนะ วันนี้ในเครือข่ายนี่สกสุไหงยิมเข้าไปสองลูกเมืองเพชรเข้าไปอีกหนึ่งนะ ผู้นำรายการนี่รอฟุกบะหมี่เกี๊ยวอีกตัวหนึ่งแดง เออ ถ้าฟุกมาเดี๋ยวสุจี เข้าหมดเลย สงสัยจะเข้าหมดหรือเปล่า ต้องติดตาม
บะหมี่เกี้ยวก็ตามมานะ เครือข่าย
ใหญ่นะ ไม่ฟุกอะซูจีไปแล้ว รอบเช้าไปแล้วไปแล้วซูจีบะหมี่เกี๊ยว ให้เจ้าเจนรบ ไปแล้วหนึ่ง
ก็มวยพวกนี้อยู่ในสายวันทรงชัยทั้งสิ้นนะ
เจ้าเด้งนี่หายไปนานเลยนะ ยังไม่มาไทยรัฐเลยนะช่วงนี้ อยู่อยู่อยู่
อ่าพอตอนนี้เขามีระดับแล้วชกในรายการใหญ่ตลอด
แต่ว่าวันทรงชัยติดตามวันรายการใหญ่วันที่สามสิบ
รายการใหญ่ สิบเก้านี่เอาไปเอาเป็นออเดิร์ฟไปก่อนหมดยกที่หนึ่ง

โดนพญาหลวงนี่ถีบยันไว้

ถีบถีบหน้าเลยครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ

ต้องเข้มข้นแล้วครับวรศักดิ์ภักดีคำ

วรศักดิ์ภักดีคำ อืม

และน้ำหนักสองปอนด์ ต่อสองปอนด์ในฐานะ
ที่เป็นมวยรุ่นพี่เพื่อความเหมาะสม
จากทีมชห้าพยักษ์
ขวาทั้งคู่ซ้ายคอยยับ
ลายนี้ก็ถือว่าเป็นมวยที่เก๋าเกมมาจัดจ้านเลย
แข้งซ้ายคอยรอสวนคอยรอโต้ตลอด พยา
พี่ป่าพญาหลวงนี่ตั้งมวยง่ายเลยนะ
รอรอเลยขยับเข้ามาออกตีนซ้ายดักเลย

นี่ครับฮุกด้วยซ้ายแล้วตามด้วยแข้งขวาตัดล่าง

เจอหมัดหน้าหงายหน้าแหงนเหมือนกันนะ อืม

ปอน สิงห์สุริยา

ลำตัวอันตรายเลยครับหมัดนี้

เริ่มได้ใจแล้วก็เน้นที่หมัดแล้วก็ขวาตัดล่าง

ขยับเปิดเกมครับสิงห์สุริยา

นี่ดรแก้วอยู่ที่มุม
แล้วเสียชายไม่ทราบไปไหนเหมือนกันนะ

ไล่ไปที่มุม นี่พยายาม
ตัดลำตัวเลยนะครับ ตัดลำตัวนี่ถ้าท้องแข็งเมื่อไหร่ขาตายนี่เรียบร้อยเลย
ถ้าตัดไปแล้วไม่สะดุ้งแล้วก็อาจจะลำบากนะเหนื่อยเลยนะ
เหนื่อยฟรีหรือเปล่า สิงห์สุริยา แต่มันนิ่งเหลือเกินนี่นะ
ไอ้เจ้าพญาหลวง มันดูออกอาวุธดูมีน้ำหนักใช้ได้เลยนะ
นิ่งรอสายตาคอยดู แข้งซ้ายคอยเตะรบกวน หมัดโดนแล้วไม่สะดุ้งแล้วก็โอ้ย
หมอดุ้งอาจจะเหนื่อยนะ เออ ตีที่ไหนเก้าเก้าก็อาจจะไม่เหลือสักเก้าก็ได้นะ
ยังต้องลุ้นกันยาวนะนะ ในยกสอง
รอจังหวะบวกอย่างเดียวนะครับจังหวะสวน แดงนี่ทำได้ดีเลยนะครับจังหวะ
สอง น้ำเงินนี่ต้องเปิดเกมตลอดสิงห์สุริยา ใช้ความใหญ่แล้วโอ้โห
เวลาติดในนี่บังมิดเลย แต่กินแดงอะไม่ง่ายแล้วครับวันนี้
ความเก่านี่อยู่ที่แดง น้ำเงินนี่อาจจะสดกว่าได้น้ำหนักอีกสองปอนด์เกี่ยวแล้วคืนไม่
แต่ลูกจะจะยังไม่เห็นกันนะ อืม มาแต่หลุดครับเจอหมัดขวาหลุดเช่นเดียวกันวงใน
ก๋ากึก เออ เก๋ากึกเก๋ากึกหมดยกที่สอง
ครับสิงห์อุริยาต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าหน้าครับ

โอ้โหนี่ครับโดนฮุกซ้ายครับ
แม่พี่ชัย สิงห์สุริยา กะเล่นถึงนับถึงน็อกเลยนะ ครับ

ใช่ครับขณะที่พญาหลวงเองก็แม่เหนียวแน่นหนึบเลยครับ
ปกติก็ไม่ค่อยโดนน็อกง่ายๆซะด้วยนะครับ

สุดท้ายใครจะน็อกใครกันแน่เอ้า

ยกที่สามทรงมวยนี่ยังใจเย็นอยู่เลยนะ
พญาหลวงฟุกบะหมี่เกี้ยวยังชกเรื่อยๆ
ยังรอให้เดินให้น้ำเงินนี่สิงห์สุริยานี่เดินเข้ามา
พอเดินเข้ามานี่ดักด้วยแข้งเลย
น้ำเงินนี่แม่ประสบการณ์อาจจะน้อยกว่า
แต่ได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์ตัวใหญ่กว่านี่มันต้องเดินชนแล้วนะ
ต้องใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์นะครับ
สิงห์สุริยาอ่าเห็นไหมหัก
เหลี่ยมนิดเดียวพลิกนิดเดียวเสียหายเลยนะครับ

ยังไงก็ต้องพยายามต่อท้อไม่ได้ครับ

นี่ครับซ้ายเจอคืนด้วยซ้ายเช่นเดียวกัน
เดินให้เร็วกว่านี้สิงสุริยา

เดินขยับพยายามเกี่ยวล่าง

มีสะดุ้งมีสะดุ้งเอาละ เจอขา

ไปได้เนี่ยต้องฉวยวินาทีทองแล้ว
ถ้าจะเป็นดาวรุ่งในศึกวันทรงชัยนี่มัน

ในใช้ใหญ่และเน้นในปั้มในเลยนะครับ

ยังเป็นฝ่ายตั้งรับยังรออยู่นะครับพญาหลวง

วงในแลกตีแลกเข่าแย่งศอก

ตีหน้าขาแทงแหลมแทงเจ็บเลย

ไม่ได้แรงไม่ได้เจ็บมากมายแล้วครับ

ต้องแยกเปิดเกมต่อครับสิงห์สุริยา

วงในไล่แขนไล่อยู่เลยนะครับ
สอดไม่ขึ้นอย่างนี้ตีเข่าตีลำบาก

ขวานี่นี่ตัดล่างแล้วหมัดขวานี่

ต้องระวังหักล้มแม่เกือบแล้ว

โอ้โหติดแขนติดแขนแข้งซ้ายเตะ

เดินอย่างนี้แดงนี่ตั้งหลักได้เลย

โอ้ดูดิเมาเลยเป๋เมาเลย

สัยจะหล่น อยู่ไม่ได้แล้วหยุดโอ้เรียบ
ยังเมาเอ้ายังเมาอยู่ เมา
ว่ายังไงเอายังยุบไงจังแกงยังแกงยังโอ้โหดูวินาทีทอง
มาหมัดหมัดเดินแล้วเป้ากัดฟันกัดฟันเดินว้าว
เสี่ยงศอกกลับด้วยยังเป๋ยังเป๋ยังเป๋ใกล้จบใกล้หมดยก
หมดยกงัดศอกเอาละครับ ดูของ
หนักทั้งสิ้น นี่แหละของแท้และดั้งเดิม

มันต้องมีพลิกแบบนี้แหละครับหมดยกที่สี่บ่นเสีย
ดายเลย มวยคู่เอกของเรานะครับ ผ่านมาแล้วครับสามยก
นี่ภาพช้ายกที่สามครับโอ้โหสิงห์วิทยานี่ต่อยหมัดครับ
โอ้โหต่อยหมัด ฮุกซ้ายนี่ ร่วงเลย
มทั้งยืนเลยครับ ฝ่ายแดง

รรมการนับแปดในยกที่สาม แม่เมื่อเช้านี่ตลาดตักตลาดหลักทรัพย์ครับ
การซื้อขายอยู่ที่มุมแดงนะครับ แต่ตอนนี้เสียไป

นะครับ ยกที่สี่แม่บทจะโดน

ด้วยนะสถานการณ์นี่ไปเรื่อยเรื่อยแล้ว

ต้องกัดฟันละ ต้องต้องต้อง
ความเก่าแล้ว ต้องแลกแล้วตอนนี้เน้นที่บัตร

เปิดเกมแล้วเนี่ย ใช้ประสบการณ์แล้ว
อะไรก็เกิดขึ้นได้ดูดิ โอ้โห นี่ไงนี่ไง นี่ไง เป็นไปได้ยังไง
ทลายเลยนะครับ นี่ นี่คือยอดมวยไทยรัฐ

โอ้โห โดยประ

ทำทำไปได้ยังไง อะไรก็เกิดขึ้นได้
โห ใครจะคิด
โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงพี่ป่า นะยังไม่ฟื้นเลย
ยังอะดิ นับ ยังไม่ฟื้นเลย

บเนี้ยตาค้างเลยดู

ทลายเลยนะครับ โอ้โหสำเพ็งไหมเลยนะแบบนี้นะดูภาพช้าดิ ดูครับ
เข้าไปเต็มๆเลย เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งโดนยังไงนี่จิ้มลำตัวนี่ฮุกซ้ายเลย หมัดซ้าย
นหน้าหงายหน้าสะบัด โอ้พลิกแบบนี้ชีวิตก็ไม่เหลือ

ดิ้นได้เลยเก็บของตาย ชีวิตก็

ออกมานี่แหละ อัดฉีดแสนหนึ่ง

ยกที่สี่ สวยสดงดงามเลย

ครับ ได้อัดฉีดไปอีกหนึ่งแสนด้วยนะครับ

ด้วยนะครับ ครับ

ท่านผู้ชม

เสาร์หน้ากันสักนิด ยี่สิบ เสาร์หน้า ยี่สิบแปด เชิญเลย

นพกิจกกรรมนาศกับไข่วันเล็กต่อหลัก

และคู่รองมาดูอินทราชัยชอพยัก
กับขุนศึกพอสวนทองนะครับ

และยังตามด้วยพยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพับดาว

แล้วมีพิชิตสิงห์ปอสมานกับพันลิตสิทธิ์กำนัน

นี่คือคู่มวยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ
ท่านผู้ชมครับเวลาหมดหมดเวลาครับ

ที่ติดตามรับชมศึกยอดมวยไทยรัฐ

ในสตูดิโอนั้นยังมีอีกสองคู่นะครับ

สำหรับวันนี้ครับเวลาหมดหมดเวลา
พี่ป่าชันชัยโชติภูมิเจริญการผมอธิวัฒน์
เวทประเสริฐศุกร์ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้

จากไทยรัฐลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ